ตั้งแต่เมื่อสองปีที่ผ่านมาก็คือตั้งแต่โควิด

เออทำอะไรก็ต้องใช้พวกเขาอาชีพขาขึ้น
แต่ปรากฏว่าพอปัจจุบันเนี่ยโควิดมันคลาย

ทางผู้บริหารของค่ายต่างเขาอาจจะมีการปรับรูปแบบ

คุณผู้ชมถ้าเรื่องไม่ใหญ่นะคนไม่เยอะเท่านี้
ถ้าผมถ้าพี่จะบอกว่า

โอ้โห ดูดูดูดูดูดู

แต่สิ่งที่เขาเรียกร้องเขาบอกว่ามันสำคัญกับพวกเขา
นี่ครับรายเดอร์เกือบพันคนขี่จักรยานยนต์มารวมตัวกันคุณผู้ชม
หน้าอาคารธนภูมิถนนเพชรชบุรี
สำนักงานใหญ่ของแกรปประเทศไทยเขาตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกา

ต่อระบบการจองเวลาทำงานส่งอาหารระบบใหม่

คือเขาจะกำหนดให้รายเดอร์เนี่ยต้องเลือกเวลาทำงาน เลือกเวลาทำงาน

ถ้าสมมุติว่าผมกับน้ำแข็งเนี่ยอยู่บ้านบนถนนวิภาวดีรังสิตแล้วปรากฏว่าผมสั่งก่อนปั๊บแล้วน้ำแข็งสั่งอีกเนี่ย คราวนี้เนี่ยแทนที่คุณจะรับออเดอร์เดียวแล้วไปส่งพี่เบิร์ตเลย คุณต้องไปสั่งไปรับของน้ำแข็ง เพื่อ รับออเดอร์คู่ด้วย อืม อ่า อ่า อ๋อ อ๋อ

อ่าและที่สำคัญค่ารอบที่รายเดอร์จะได้เนี่ยลดลง สองถึงสี่ บาทต่อเที่ยววิ่ง
สำหรับระบบการจองนะครับกลุ่มรายเดอร์มองว่าไอ้จองรอบอะนะฮะคือมันยังไม่ชัดเจนไม่ตอบโจทย์ในกลุ่มงานอิสระ
และการกระจายงานที่ทั่วถึงและเห็นว่าจำกัดสิทธิมากเกินไปต่อโอกาสการได้รับงาน
เนื่องจากบริษัท คราวนี้จะกำหนดโซนแล้วนะ จะกำหนดโซนแล้ว ครับ
บังคับโซนกำหนดพื้นที่ให้วิ่งรับงานแทนที่จากเดิมรับงานได้ทั่วกรุงเทพมหานคร
รวมถึงการเลือกให้รับออเดอร์คู่นะครับอย่างที่ผมอธิบายไป
ก็ขอให้บริษัทยกเลิกการจองรอบที่จะส่งผลกระทบต่อพวกเขาเป็นอย่างมาก
ปิดถนนเลยเห็นไหมปิดทุกช่องทางการจราจรเลยเมื่อวาน
คุณผู้ชมครับไม่ใช่แค่กรุงเทพมหานครเท่านั้น
ไปที่ระยองฮะที่นี่ก็ไม่น้อยนะครับ
ในการส่งของแล้วเพิ่มเที่ยวให้วิ่งบริการ
ซึ่งไม่ยุติธรรมกับพนักงานครับก็เลยมาเรียกร้องเช่นเดียวกัน

บริษัทได้เปิดรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะของ พาร์ทเนอร์คนขับ
ช่องทางต่างโดยหลีกเลี่ยงการใช้ความรุนแรง
รวมทั้งจะเรียกประชุมกลุ่มย่อยของตัวแทนพาร์ทเนอร์
พาร์ทเนอร์คนขับทราบภายในสิบสี่วัน
ส่วนประเด็นการจัดสรรงานและการบริหารค่าตอบแทนนั้น
บริษัทจะทบทวนรวมทั้งพิจารณาหาแนวทางใหม่
เพื่อสร้างประโยชน์กับทุกฝ่ายอย่างเหมาะสมที่สุด
อย่างที่ผมนำเรียนผมผมมองแบบแบบ คนที่เขาทำธุรกิจกัน
แต่คู่แข่งเยอะขึ้น สถานการณ์เปลี่ยนโควิดเริ่มเบา ใช่ ใช่
เราเริ่มออกไปซื้อหากันเองเที่ยวกันเองกินกันเอง
เขาก็คงอาจจะต้องมีแนวนโยบายบางอย่าง
ในการปรับในส่วนของการบริหารจัดการของบริษัทแต่ละบริษัท

คือถ้าเขาไม่ปรับตัวไม่ปรับนโยบาย
หลังจากนี้มันจะไปกระทบผลประกอบการ
แล้วพอกระทบผลประกอบการปลายทางคืออะไร
หรืออาจจะลดจำนวนพนักงานไอ้แบบนี้
ฉะนั้นเขาอาจต้องหามาตรการใหม่
แต่ก็เดี๋ยวรอดูว่าเขาจะหาตรงกลางได้หรือเปล่า
อันนี้ก็อยากฟังเนาะในมุม
ในมุมของคุณผู้ชมที่เป็นพี่น้องรายเดอร์

แต่รายเดอร์ทุกค่ายเลยนะผมขอนิดเดียวพี่
พี่ผมไหว้ล่ะเย็นให้พอรอให้ได้
เวลาที่พี่ไปรับของกับเวลาขี่รถไปส่งของ